คือน้องเขาจะ friendly มาก เขาก็จะทักทายทุกคน
เขาก็ไปยืนรอแม่ก็ไม่ได้ตั้งใจว่าเขาจะแบบไปยืนกระดิกหางดีใจอะไรขนาดนั้น
ก็เลยบอกว่าน้องเขากัดไหมครับอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เราก็บอกว่าไม่กัดค่ะแล้วก็บอกส่งให้น้องได้เลยค่ะน้องคาบได้น้องเอามาน้องถือเป็น
เขาก็เลยส่งให้ค่ะแล้วพี่เขาก็เลยเล่นกับน้องแล้วน้องเขาก็เลยแบบมีแอบวนกลับไปเล่นกับพี่ด้วย
เราอะจะสอนให้น้องเขาคาบของ เพราะว่าเขาชอบแบบคาบของอยู่แล้ว
เราเราก็จะเริ่มฝึกจากให้เขาคาบ ขนมคาบของเล่นอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ส่งระหว่างเรากับแฟน
แล้วก็ขี้ขี้อ้อนแล้วก็ขี้แกล้งด้วย แล้วก็เขาจะสามารถเข้าได้กับอืม
คือน้องชอบดูทีวีค่ะ ชอบดูหนัง ดูตลก ดูแบบ YouTube เหมือนที่เราดูแต่ว่าต้องเป็นเสียงแบบเหมือนรายการตลกหรือรายการที่มีเสียงที่แบบน่าสนใจอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
จะตั้งใจดูมากๆ น้องก็จะคาบของเป็นวางของบนจมูกเป็นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ใช่ แล้วก็ชอบเล่นน้ำจ
จริงแม่ตกใจค่ะ คือแม่ลงคลิปไปเมื่อสองวันประมาณสองวันที่แล้ว
แล้วแม่ก็ลงไว้แม่ก็ลงปกติทุกครั้งเหมือนทุกครั้งแล้วคราวเนี้ย คือตอนแรกก็เฉย

โปรดติดตามตอนต่อไป